ดีค่ะรออยู่เลยเพราะว่ามันก็เป็นประเด็นร้อนนะนะ

ต้องจับตามองนะฮะว่าวันนี้กรกตจะมีการประกาศ
รับรองผลสอสอบัญชีบรายชื่อเลยหรือไม่
หลังจากที่เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาทางสารรัฐธรรมนูญ
มีมติเอกฉันสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์
ที่กรกตใช้อยู่ก็คือสูตร ยี่สิบเจ็ด พัก
คะแนนไม่ถึง เจ็ดหมื่น เลยนะฮะ
ก็สามารถเป็นสอสอบัญชีรายชื่อได้นะ
ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบ
แล้วก็กฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ
ทีนี้ก็ต้องจับตามองกรกตว่า
จะประกาศรายชื่อรับรองผลออกมาเลยหรือไม่นะครับ
ขณะที่เมื่อวานี้ที่คนที่ได้รับการรับรองผล

วันนี้ยังทยอยเดินทางมารับใบรับรอง

ก็มีสอสอแบบแบ่งเขตชุดใหม่
จากหลายพักการเมืองที่กรกตนั้นประกาศรับรองผล
เลือกตั้งอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อวานนี้
ทยอยเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้า
คือเมื่อวานนี้ก็ทยอยกันมาแล้วนะ

เพื่อจะรับหนังสือรับรองการเป็นสอสอ

ถาวรเสนเนียมสสสงขลา
แล้วก็นายชุมพลจุนสัยสสชุมพรเนี่ยนะครับ
นายพาราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทอง

แล้วก็สสหญิงจากภักดิ์พลังประชาบรัฐ
อีกห้าคนมาเหมือนกันนะครับ

ไปยื่นรายงานตัวที่อาคารรัฐสภาใหม่ต่อไปนะครับ
ขณะที่ช่วงสายที่ผ่านมาประมาณสิบโมงนะครับ
รัฐธรรมนูลก็วินิจฉัยคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
กรณีสูตรคำนวณสอสอบัญชีบรายชื่อ
ใช้เวลาในการพิจารณาครึ่งชั่วโมงนะครับ
โดยมีมติเป็นเอกฉันว่ามาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของพระราชบัญญัติ
ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสไม่ขัดหรือแย้ง

เนื่องจากเห็นว่าทั้งสองมาตราได้กำหนดหลักเกณฑ์
แล้วก็วิธีการคำนวณและคิดอัตราส่วนของสอสอบัญชีบรายชื่อ
เพื่อให้ได้สอสอหนึ่งร้อยห้าสิบคน
แม้ว่าบทบัญญัติจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมจากรัฐธรรมนูล
แต่ก็เป็นเพียงการกำหนดรายละเอียด
เพื่อให้ได้สอสอบัญชีรายชื่อให้ครบจำนวนตามที่รัฐธรรมนูลกำหนด
ก็หมายถึงว่ามันไม่ซับซ้อนนะครับ
เป็นเพียงการขยายความแล้วก็เป็นเพียงการที่
ทำให้รัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด สมบูรณ์
ด้วยพรปหรือว่ากฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสนั่นเองนะครับ
ภายหลังจากที่ข่าวนี้ออกมา
นายปียบุตรแสงกระหนกกุลเลขา
ที่การพักอนาคตใหม่ก็มีความเคลื่อนไหว

เมื่อวานมีการแถลงนะบอกว่าถ้ากรกตใช้สูตรการคำนวณสอสอแบบ ยี่สิบเจ็ด พรรค
ทางสสอนาคตใหม่จะเหลือสอสอว่าที่สสนะ
คือแปดสิบคนสอสอของเขาจะหายไปเจ็ดคน

ซึ่งคะแนนหกแสนคะแนนของประชาชน
จะถือว่าหายวับไปกับตาเมื่อวานก็แถลงแบบนี้
เมื่อเช้าก็มีความเคลื่อนไหวแล้วไปโยงกับเรื่องฟุตบอล
ใช่ คือในทวิตเตอร์ค่ะคุณผู้ชมเมื่อ สาม ชั่วโมงที่แล้ว
อาจารย์ปียบุตรเขาก็ทวิตไว้บอกว่าชัยชนะของลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้
ต้องบอกก่อนว่าเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลชนะบาซ่า
แบบพลิกเกมเลยนะ ใช่ค่ะ คือเป็นทีมจอม comeback นั่นแหละ ทีนี้อาจารย์ปิยบุตรโพสต์ไว้ไว้บอกว่า ครับ
ชัยชนะของลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ก็เหมือนกับการต่อสู้ให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยในประเทศไทย
ขอให้เราเชื่อมั่นในความเป็นไปได้หล่อเลี้ยงด้วยแรงปรารถนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่า
ลงมือทำด้วยความหวังโอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นเสมอ
อันนั้นโพสต์เมื่อเช้าแต่พอสิบโมงที่สารรัฐธรรมนูลมีมติเป็นเอกฉันออกมานะครับ
นายปียบุตรเลขาธิการพักอนาคตใหม่ก็เดินทางเข้ายื่นคำร้อง
ขอให้กรกตใช้สูตรคำนวณให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูลและกฎหมาย
โดยเห็นว่าแม้สารรัฐธรรมนูลจะมีมติเอกฉันในกรณีดังกล่าว
แต่กรกตไม่สามารถนำมาอ้างเพื่อใช้สูตรคำนวณสอสอบัญชีบรายชื่อ
เพื่อคำนวณให้พักการเมืองที่ได้คะแนนไม่ถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนได้ที่นั่งสสได้นะครับ
โดยนายปียบุตรก็ยืนยันว่าพักการเมืองที่ได้รับการจัดสรรสอสอบัญชีรายชื่อ
ต้องมีเพียง สิบห้า พัก ไม่ใช่สูตร ยี่สิบเจ็ด พักตามที่กกตนั้นระบุนะครับ
ทีนี้ต้องรอต้องรอนะช่วงบ่ายว่ากรกตจะมีการแถลงออกมาหรือเปล่า
สำหรับผลการรับรองสอสอแบบบัญชีบรายชื่อนะครับ
ซึ่งเป็นนัดหมายของกรกตไว้แต่เดิมนะเจ็ดพฤษภาคม
ก็แถลงผลการรับรองของสสแบบแบ่งเขต แปด พฤษภาคม วันนี้วันนี้
แถลงผลการรับรองสอสอแบบบัญชีรายชื่อและยิ่งเมื่อเช้าศาลรัฐธรรมนูญมีมติออกมาแล้วนะครับ
อยากให้คุณผู้ชมติดตามเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติม

เมื่อวานเราก็ตัดสดให้ดูนะกรกตแถลง
แต่กรกตแถลงบอกว่าไปดูผลกันเองในเว็บไซต์